สวัสดีค่ะ สัญจรทั่วอาทิศ ไปกับตลอดข่าวนะคะสวัสดีค่ะเกาะติดทั่วไทย
วันนี้มีคนมาช่วยเกาะติดสถานการณ์กับเราแล้ว
คุณดาวสุภาษาราและดิฉันใบตองรัชตะวันค่ะ
วันนี้นะคะหลากหลายประเด็นในการตลอดตลอดตลอดตลอดไปดูนะคะทั่วไทย

ใช่ วันนี้จะบอกว่าสัปดาห์ที่ผ่านมาหลายคนหวานชื่น
บรรยากาศก็หวานชื่นน่าอิจฉาโดยเฉพาะคนที่แต่งงาน
เขาบอกว่าแต่งงานธรรมดาแต่งงานในห้องประชุมไม่พอแล้ว
ได้แล้วเนอะใช่ค่ะบรรยากาศไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะ
ไปแต่งงานแบบดำน้ำล่องเรือขึ้นรถไฟ
ไปขึ้นบอลลูนยิงนกตกปลาหวานแห

แต่ว่าความหวานชื่นเขาไปอยู่ที่ไหนก็ได้
เพราะฉะนั้นวันนี้นะคะตลอดข่าวรวบรวมบรรยากาศ
การแต่งงานน่ารักแปลกดีมาให้ดูกันไปดูกันค่ะ
บอลลูนหลากหลายสีสันสวยงามเหล่านี้
เป็นส่วนหนึ่งของกิจกรรมในวันแห่งความรัก
หรือวันวาเลนไทน์ที่ผ่านมานั่นเอง
ในงานบอลลูนเลิฟบอกรักบนฟ้า
ที่จัดขึ้นบริเวณซิงปาร์คเชียงราย
โดยมีคู่รัก ยี่สิบสอง คู่เข้าร่วมจดทะเบียนสมรส
ก่อนจะขึ้นบอลลูนลอยฟ้าไปบอกรักกันอย่างหวานซึ้ง
โอ๊ย รู้สึกตาร้อนเผากันเลยทีเดียวค่ะ
ในงานนี้ก็มีคู่รักคนดังอย่างคู่ของเชนธนา

และคู่ของรุ่งโรจน์ไทยนิยม
เทเบิลเทนนิสพาราลิมปิกไทยด้วยล่ะค่ะ

สมกับเป็นวันแห่งความรักซะจริง
จากสีสันรักลอยฟ้าเรามาดูรักย้อนยุคกันบ้าง
นี่เลยคู่รัก สิบสี่ คู่จากอำเภอต่างๆของจังหวัดพิจิตร
พร้อมใจกันสวมชุดไทยย้อนยุคสมัยรัชกาลที่ ห้า
แล้วก็พากันนั่งโดยสารรถไฟจากสถานีพิจิตร
ไปลงที่สถานีวังกรด
เพื่อเข้าร่วมกิจกรรมจดทะเบียนสมรส
ที่บริเวณอาคารหลวงประเทืองคดี
อายุกว่า หนึ่งร้อย ปี ในชุมชนบ้านวังกลม
ซึ่งบรรยากาศเต็มไปด้วยความสนุกสนานชื่นมื้น
มีขบวนแห่ขันหมากรำกลองยาวกันอย่างคลึกครื้นเจียวค่ะ
ส่วนที่ศาลาประชาภิรมย์จุดชมวิวบนเขื่อนรัชประภาจังหวัดสุราษฎร์ธานี
ซึ่งได้รับขนานนามว่ากุ้ยลิ้นเมืองไทย
บรรยากาศก็อบอวนไปด้วยความรักค่ะ
มีคู่บ่าวสาวสิบคู่ร่วมพิธีรดน้ำสังภายในงานวิวา
เขาสามเกลอท่ามกลางสักขีพยานจำนวนมาก
ที่มาร่วมแสดงความยินดีในวันนี้
จากนั้นก็ล่องเรือเข้าไปยังเขาสามเกลอ
เพื่อรับมอบใบทะเบียนสมรสกันด้วย
ส่วนงานนี้ จัดกันเป็นประจำ ทุกปีค่ะเนี่ย แล้วตอนนี้ก็อยู่คนเดียวนะครับ
งานวิวาใต้สมุทรบนเกาะกระดานจังหวัดตรัง
บอกได้เลยว่าน้ำทะเลหวานรับวาเลนไทน์กันเลยทีเดียว
และรถทรายสังโดยต้องลงไปที่ระดับความลึกของน้ำประมาณแปดเมตร
ซึ่งหลังจากจดทะเบียนสมรสและถ่ายภาพใต้น้ำแล้ว
บรรดาคู่รักยังจูงมือกันปล่อยหอยมือเสือด้วย
แม่งานรักโรคก็ต้องมาค่ะ
ไปดูที่อำเภอดำเนินสะดวกจังหวัดราชบุรีกันบ้างค่ะ
เขาจัดกิจกรรมล่องเรือหารักและจดทะเบียนสมรสบนเรือให้กับคู่รัก สิบสี่ คู่
ซึ่งบรรยากาศก็ชื่นมื้นไม่แพ้ใคร
พร้อมกันนี้ยังแจกวิตามินให้กับคู่รักที่พร้อมจะมีลูก
เพื่อให้ทารกที่เกิดมามีสุขภาพแข็งแรงเติบโตอย่างมีคุณภาพ
รวมทั้งแจกพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ไก่ชนหนึ่งคู่
ให้เป็นของขวัญในวันแห่งความรักด้วย
เพราะปีนี้เป็นปีรกานั่นเอง
ปิดท้ายกันที่อำเภอปฐุมรัฐจังหวัดร้อยเอ็ด
โอ้ ม่วนซื่นกันหลายๆ
มีคู่รักหกคู่เข้าร่วมงานรักในสวนผักรักปลอดสารพิษ
ที่มีพิธีการจดทะเบียนสมรสพร้อมมอบของที่ระลึกให้ด้วย
ทั้งยังให้ผู้ร่วมงานทุกคนร่วมกันดื่มน้ำผักปลอดสารพิษ
แสดงความยินดีกับคู่รัก
ท่ามกลางบรรยากาศที่อบอุ่นและอบอวลไปด้วยความรัก
เห็นแล้วอย่างนี้วันวาเลนไทยปีหน้า
คงต้องหาโอกาสไปร่วมกิจกรรมวันแห่งความรักกันบ้างล่ะค่ะ

ยังไม่หมดแค่นี้เพราะว่าสัปดาห์วาเลนไทยเนี่ย
ไม่ใช่แค่คู่รักที่เป็นคนแล้วก็จะหวานกันนะ

แต่ที่ฮือฮาสุดก็คือเจ้าของไก่ชน
เขาจัดงานแต่งงานให้กับไก่ชน
บอกเลยว่าสินสอดทองมั่นเนี่ยทั้งเงินสดและสร้อยคอทองคำ
ทำเอาคนอย่างเราเนี่ยอยากเกิดเป็นไก่เลย

ไม่ได้มีให้เห็นกันบ่อยสำหรับพิธีแต่งงานระหว่างไก่ชน

ไก่ชนซุปตาราคาหลักล้าน

เจ้าของซุ้มไก่ชนชื่อดังจังหวัดจันทบุรี
แห่ไปสู่ขอแม่เจ้ายอดประดูอายุสองปี
ซุ้มไก่ชนเมืองย่าโมจังหวัดนครราชศรีมา
ที่ออกเดินทางจากโคราชเพื่อมาเข้าร่วมพิธี
ถึงจะเป็นงานแต่งของไก่แต่ทุกขั้นตอนเป็นไปตามแบบแผนประเพณีไทยทุกอย่างค่ะ
ทั้งสินสอดทองมั่นสร้อยทองคำน้ำหนักหนึ่งบาทสองเส้นและเงินสดสามแสนบาท
มีนายอำเภอสอยดาวเป็นประธานในพิธีผูกข้อเท้าให้คู่บ่าวสาว
พร้อมกล่าวให้พรก่อนส่งตัวเข้าเรือนหอสีชมพู
ท่ามกลางประชาชนที่มาร่วมเป็นสักขีพยานรักกว่า สองร้อย คน
จากความรักของไก่ชนไปดูที่จังหวัดปฐุมธานี
ภายในงานเพชรมาเนีย สองพันห้าร้อยหกสิบ ศูนย์การค้าเซียรังสิต
นอกจากจะมีการประกวดสุนัขแต่งชุดแฟนซีน่ารักน่ารักแล้ว
ไฮไลท์อยู่ที่งานแต่งงานของสุนัขสายพันธุ์ชิวาวา
ระหว่างเจ้าไพลินสามขวบเพศผู้กับเจ้าสาวรุ่นพี่น้องดำหกขวบ
จดทะเบียนสมรสเป็นสามีภรรยาถูกต้องตามกฎหมาย
รับรองโดยสมาคมเพาะพันธุ์สุนัขแห่งประเทศไทย
แม่ไม่ธรรมดานะจ๊ะ
ปิดท้ายกันที่งานวิวาของคู่รักรุ่นใหญ่ที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ
ท่านผู้ว่ากรุงเก่าเป็นประธานจัดงานวิวาให้ควายเซเลบควายไทยแก้วฟ้า
พ่อพันธุ์ควายไทยที่มีราคาสูงที่สุดในประเทศขณะนี้
และมีลักษณะสวยงามที่สุดในโลก
อายุ หก ปีค่ะ ถึงเวลาสละโสด
เดินทางจากจังหวัดปราจีนบุรี มาสู่ขอเจ้าสาวควายหงอายุ หก ปีเช่นกัน
โดยมีพิธีลอดซุ้มประตูที่ตกแต่งด้วยดอกไม้เป็นรูปหัวใจพร้อมสินสอด
และทันทีที่ควายแก้วฟ้าเห็นควายหงประหนึ่งสอนรักปักกลางใจ
เดินตรงเข้าไปหาแล้วคลอเคลียร์อยู่ไม่ห่าง
ทำเอาแขกผู้เข้าร่วมงานอิจฉาไปตามๆกัน
อ้าวว่าแล้วก็จูบเย้ยแขกซะหน่อย จุ๊บจุ๊บ
จริงแล้วพิธีกรต้องบอกว่าหอมเลยหอม

ถึงเราจะไม่แต่งงานแต่บอกเลยว่าน่าไปร่วมงานเหมือนกันนะคุณเนาะ
งานเขาดีนะน่าสนุกใช่ไหม ใช่

ไปกั้นประตูเงินประตูทองอย่างนี้ เอาเป็นว่า

แต่ไม่เป็นไรนะคะเอารอรอไปรอได้รอไปนะคะ
เดี๋ยวสักวันก็จะมีนะอันนี้บอกนี่แต่บอกตัวเอง
เดี๋ยวพักกันก่อนช่วงหน้าตลอดข่าวนะคะ
กลับมาดูรถเบนส์กับเหรียญกระสาป

เขาบอกว่ามีการเอามาติดและสวยงามมาก
อยากให้ไปดูเดี๋ยวพักกันสักครู่ก่อนค่ะ
ไทยวันนี้นะครับมาที่อำเภอด่านซ้ายจังหวัดเลยครับ
โปรดติดต่อไป